ทุกผู้ชมครับนี่แหละฮะของแท้แน่นอนก็คือหน่วยซิลครับ

อยากเป็นทหารอยากเป็นหน่วยซิลนี่ขึ้นมาเลย

แต่หน่วยซิลเขาก็เป็นทหารเป็นราชการนี่แหละ

ทุนรอนส่วนหนึ่งที่ได้มาช่วยเหลือเรื่องของชีวิต
ค่าใช้จ่ายหรือว่าทุนการศึกษาของลูกหลาน
ก็มาจากร้านค้าสวัสดิการที่ขายของที่ระลึก
ขายเสื้อขายหมวกขายกระเป๋าของหน่วยซิลนี่ฮะ
ตอนนี้ปรากฏว่ายอดขายดีขึ้นเยอะเลย

เพราะว่าคนก็อยากจะใส่หมวกหน่วยซิล

นี่เป็นร้านค้าสวัสดิการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ
อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาเกาะและทะเลไทย

แต่ว่าที่ร้านบอกว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้เหลือน้อยเลยฮะ
เพราะว่าคนมาซื้อเยอะมากเนี่ยเสื้อแบบนี้นะครับ
เสื้อยืดสกรีนคำว่าทำลายใต้น้ำจู่โจม
ก็ราคาตัวละสองร้อยขายดีเป็นพิเศษเลยนะครับ
ก็สืบเนื่องมาจากภารกิจที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่าสินค้าที่ระลึกที่นี่นะยอดขายเพิ่มขึ้นร้อยละห้าสิบ
หลายคนบอกว่าต้องการมาซื้อเอาไว้เป็นที่ระลึกต้องการซื้อไปใส่เอาไปใช้นะครับ
หลายคนก็มาจากต่างจังหวัดนะฮะมาจากหนองคายก็มีมาเลือกซื้อสินค้านะครับ
เป็นร้านค้าสวัสดิการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ
สั่งมาเยอะ แต่ไม่ต้องกลัวฮะเดี๋ยวเขาผลิตได้ทัน
ท่านสั่งไปเถอะ ไม่ต้องกลัวหมดนะครับอืม
ใส่แล้วเราก็ดำน้ำได้เลยไหม พอข่าวแล้วก็ใส่เสื้อหน่วยซิลวันเนี้ย เหรอ ไปดำน้ำแล้ว